ราวหนึ่งมันเป็นอะไรที่มันฮือฮามาก
มีบางสิ่งบางอย่างลอยมากับทะเล
คือต้องบอกว่าเป็นข่าวที่สร้างความฮือฮามาก
แล้วก็ไม่ใช่แค่ฮือฮาตามที่คนอ่านข่าวนะ
เพราะว่าคนแถวนั้นเขาก็ฮือฮามากคุณผู้ชมค่ะ
ไปที่ชายหาดบางแสน
ไม่ได้ไปเล่นน้ำไม่ได้ไปหาอะไรกิน
แต่ว่าจะพาคุณผู้ชมไปดูจุดที่พระพิคเนธเนี่ยลอยขึ้นมา
ติดอยู่ที่บริเวณชายหาดบางแสน
แล้วชาวบ้านแถวนั้นพ่อค้าแม่ค้าแถวนั้น
โอ้โหแห่กันไปกราบไหว้กันใหญ่เลยค่ะคุณผู้ชม

ริมหาดบางแสนตำบลแสนสุขอำเภอเมืองจังหวัดชนบุรี
ตอนนี้นะบริเวณล็อกขายของที่สิบหกริมหาด

พ่อค้าแม่ค้าริมหาดมาก

ก็คือว่ามีคนไปเจอกับพระพิคเนธองค์ใหญ่
และพระพิคเนธองค์เล็ก

ซึ่ง พระพิคเนธองค์ที่ลอยมาทั้งสององค์เนี่ยนะ
มีสภาพแบบนี้สมบูรณ์มาก

ก็เลยสร้างความฮือฮาให้กับพ่อค้าแม่ค้าแถวนั้นมากเลย

เงินไหลกองทองไหลมา
ใช่นางวิพาดาพ่วงโพนะคะแม่ค้า

ก็เล่าให้ฟังบอกว่าตอนนั้นเนี่ยนะ
ตัวเองกำลังนั่งขายยำอยู่แถวเนี่ย
แถวริมชายหาดแบบเนี้ยแล้วจู่จู่อะ
ตาก็มองไปที่ชายหาดแล้วเฮ้ย
บังเอิญไปเห็นบางอย่างคล้ายกับเด็ก
นั่งเล่นอยู่ริมหาดจุดที่เขาชี้คุณ
แต่มองไปมองมาแปลกใจว่าทำไมเด็กที่นั่งอยู่ไม่ขยับตัวเลย
เรามีภาพนิ่งมาให้ดู เนี่ยคุณผู้ชมนี่คือภาพตอนที่พระพิคเนธเนี่ย
ลอยมาติดอยู่ที่บริเวณชายหาดลักษณะนั่งแบบนี้เลยอะค่ะ
แม่ค้าเขาสงสัยว่าเอ๊ะเนี่ยนั่งนิ่งจะเป็นเด็กจริงหรือเปล่า

เป็นองค์เล็กกว่า ใช่ก็คือมีสององค์แบบนี้ที่ลอยมานะคะ
ก็เลยให้ลูกจ้างที่ร้านเนี่ยเดินไปดูซิ
เท่านั้นล่ะคุณหลังจากที่ลูกจ้างวิ่งไปดูวิ่งกลับมาหน้าตาตื่นเลย
เอามือถือยื่นให้ดูเฮ้ยเนี่ยเนี่ยเจอแบบเนี้ย
ลอยติดอยู่ที่ชายหาดแบบเนี้ย แม่ค้าคนนี้เขาบอกว่าเอ้ย ครับ
นี่มันเป็นพระพิคเนธนี่นะตอนที่เห็นเนี่ยคือไม่ได้กลัว
ไม่ได้คิดอะไรเลยนะเพียงแต่ว่าคิดแค่ว่าสงสัยพระพิคเนตเนี่ย
ท่านจะมาโปรดแล้วก็ได้บอกให้กับพักพวกเนี่ย
ไปช่วยกันยกพระพิคเนธขึ้นมาดีกว่า
ก็คนที่ไปยกก็จะมีผู้ชายสองคนนะรวมถึงตัวเขาด้วยคุณพี่เขาเนี่ย
เป็นสามคนครับขณะที่จะไปยกเนี่ยไปอันเชิญท่านขึ้นมาเนี่ยอืม
ยกไม่ขึ้นคุณผู้ชายสามคนกับพระพิคเนธองค์เท่านี้
ผู้ชายสองคนผู้หญิงหนึ่งคนพระพิคเนธองค์ขนาดนี้
ยกไม่ขึ้น ยกไม่ขึ้นดูท่าไม่น่าจะหนักมากนะ
จากนั้นค่ะคุณพี่เขาเลยเอาอย่างนี้ดีกว่าขอตั้งจิตอธิษฐานก่อน

เราก็อธิษฐาน พ่อพิคเนตลูกมาลูกอยากอ่า
เชิญขึ้นมาข้างบนอะไรอย่างเงี้ยนะแล้วพอพูดน้ำก็เกิดเป็นวงเลย
ก็ขึ้นปุ๊บเลยคนเที่ยวก็ช่วยอุ้มขึ้นมาอย่างนี้ค่ะ
บอกกับพระพิคเนตว่าอยากจะอัญเชิญท่านเนี่ย
มาไว้ด้านบนนะอธิษฐานปุ๊บยกขึ้นปั๊บทันที
หลังจากนั้นก็เลยอัญเชิญท่านเนี่ยมาตั้งวางไว้ที่โต๊ะนะ
บนโต๊ะแบบนี้บริเวณริมชายหาดบางแสน
เพื่อที่จะให้คนที่ศรัทธาเนี่ยนะคะมากราบไหว้มาขอพร
ปรากฏว่าคนที่ทราบข่าวเนี่ยเขาก็พากันมากราบไหว้มาขอพร
พร้อมกับมาขอโชคขอลาบขอเรื่องการทำมาค้าขาย
เยอะมากเลยเพราะว่าตอนแรกเนี่ยนะเห็นองค์เดียวว่าตกใจแล้ว
มาถึงสององค์มีองค์ใหญ่และก็องค์เล็กด้วยค่ะ
ก็ถือว่าเป็นเรื่องราวที่สร้างความฮือฮาให้กับชาวบ้าน
พ่อค้าแม่ค้าแถวนั้นที่เขาอยู่ริมชายหาด
แต่ก็ถือว่าเป็นเรื่องราวดีที่เกิดขึ้นแล้วกันนะ
เพราะว่าชาวบ้านแถวนั้นคนที่ผ่านไปผ่านมา
ก็จะได้มีโอกาสแวะมาสักการะพระพิคเนตเพื่อความเป็นสิริมงคลให้กับชีวิต
เพราะว่าอย่างที่ทราบกันดีว่าพระพิคเนธก็เป็นเทพ
ผู้ที่ประทานความสำเร็จมาให้กับเรา
ก็ต้องไปตามต่อนะว่าเอ๊ะลอยมาได้ยังไงลอยมาจากไหน
ใครที่เอาไปบูชาแล้วเกิดร่วงหล่นหายหรือยังไง
มันน่าต้องมีที่มาไม่ใช่อยู่ดีมาเองอยู่แล้ว

สามแล้ว หลังจากวันที่สิบหกเดี๋ยวจะไปตามดูด้วย คุณจะตามไปไหน เออตามตาม
ว่าเป็นยังไง เดี๋ยวตามต่อเหมือนกันในนี้